คุณผู้ชมคะหนึ่งปีแล้วค่ะสำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
พฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
ถูกพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟวันที่สิบสี่พฤษภาคม
วันนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่สพกกตูมนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะไปคุยถึงความคืบหน้าของคดีของน้องชมพู่
เพราะว่าหนึ่งปีแล้วมันมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้าง
แต่วันนี้ทีมข่าวของเราไปเจอคุณแม่ของน้องชมพู่
นี่นะคะคุณแม่ไปที่สพกกตูม
แต่คุณแม่บอกว่าประเด็นที่ไปที่สพกกตูมก็เพราะว่า
มียูทูบเบอร์ค่ะไปใช้ชื่อของน้องชมพู่
เปิดบัญชีรับบริจาค
โดยบอกว่าจะรับบริจาคเพื่อนำเงินเหล่านี้
ไปทำบุญครบรอบหนึ่งปีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
แม่ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพกกตูมนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ดูค่ะ เราขอปิดก็แล้วกันเนาะเพราะว่า เออถ้า
ใครจะร่วมก็ หลังใหม่มาหาพ่อฟื้นเลยเพราะว่าพ่อฟื้นก็เป็นข้าราชการบำนาน

นะครับ ใครที่เป็นข้าราชการได้ไม่ธรรมดานะ
ตอนนี้ก็มอบตัวแทนจากยายละ

เงินเงินร่วมทำบุญนะครับ มีทั้งหมด
จะเพิ่มไม่เพิ่มหรือยังไงต้องรอ

มาร่วมทำกับพ่อฟื้นนะ
โอเคครับแม่มอบเลยครับแม่มอบเลย
มอบแล้วพ่อก็จะนำให้ตาชาญพรุ่งนี้เช้านะครับนี่

ที่บอกว่าเปิดรับบริจาคจะนำเงินไปทำบุญครบรอบหนึ่งปี

คือแม่ของน้องชมพู่บอกว่าเห็นคลิปนี้ในยูทูป
แล้วเห็นเลยว่าโอ้โหมารับบริจาคกันแบบนี้แม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วก็เป็นการแอบอ้างเอาชื่อของน้องชมพู่ไปใช้เนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าก็เห็นคลิปนี้แหละก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะแม่บอกแล้วว่าแม่ไม่ขอรับบริจาค

แล้วฟังจากในคลิปนี้เนี่ยจะได้มอบเงินนั้นให้กับตาชาญ
แม่เลยบอกว่าอ้าวยูทูปเบอร์ก็รู้ดีว่าตาชาญคือจุดอ่อนของแม่
นี่นะคะแต่แม่บอกว่าแม่ไม่ดำเนินคดีอะไรกับตาชาญนะ
แต่ว่าทำไมยูทูบเบอร์บอกว่าจะเอาเงินไปให้กับตาชาญ
แม่ตกใจตอนที่เห็นคลิปตอนที่เรากลับจากซื้อของกัน
ก็แม่ถึงได้มาลงบันทึกประจำวันไว้ว่าแม่ไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้อง
แล้วแม่ก็ไม่ได้ยินดีจะรับเงินส่วนนี้ด้วยค่ะ
ตาชาญเป็นจุดอ่อนไหวของแม่ค่ะ
แม่จะไม่แจ้งความเอาผิดถ้ามีตาอยู่ตรงนั้นเพราะเขาเป็นบุพการีของเรา
เมื่อก่อนแม่ก็ไม่ทราบนะคะไม่ทราบมาก่อน
แต่ครั้งนี้คือแม่ทราบแล้วว่าใช้ชื่อน้องชมพู่เพื่อที่จะเปิดรับบริจาค
แล้วก็อยากให้คนที่เอาชื่อน้องไปขายแลกเงิน
ควรมีสามัญสำนึกบ้าง ว่า พอบ้างเถอะ
เขาขายลูกแม่ค่ะ พวกเขาขายลูกแม่ แลกเงิน
เขาใช้ชื่อน้องเพื่อแลกเงิน
กกอกและชื่อชมพู่ทำให้เขาได้เงิน

ยูทูบเบอร์ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป
แต่นี่สองวันนี้แม่รู้สึกอึดอัด
เพราะเขาถ่ายเราที่บ้านเรา
มันเป็นเคหาสถานมันเป็นบ้านของเราเป็นพื้นที่ส่วนตัว
แล้วแอบถ่ายถ่ายตอนที่เรากำลังจะออกรถ

เรากำลังจะออกรถออกจากบ้านขับรถออกจากบ้าน

ก็มีบางคนนะมาเม้นว่าแอบถ่ายจะเป็นอะไรไป
กลัวอะไรอยากให้มันเกิดซ้ำสองใช่ไหม

ก็อยากจะถามคำนี้เหมือนกันถึงจะสะใจคุณ
คือวันนี้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ได้เจอกับทนายโนบิตะ

คือทนายเนี่ยเขาไปตามคดีเรื่องกล่องดำเครื่องดักฟังในรถลุงพล

เดี๋ยวเรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง
แต่มาดูประเด็นเรื่องของการที่ยูทูบเบอร์เปิดรับบริจาคอ้างชื่อน้องชมพู่ก่อน
ทนายโนบิก็เลยแนะนำว่าเรื่องของการอ้างชื่อเปิดรับบริจาค
เนี่ยค่ะแล้วอ้างว่าจะเอาเงินไปให้ตาชาญเนี่ยนะอ้างว่าจะทำบุญให้น้องชมพู่เนี่ยนะ
คือฟังดูเหมือนกับวัตถุประสงค์มันก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องของการทำบุญ
แต่ถ้าจะเอาผิดจริงก็เอาผิดได้
เพราะต้องดูว่าที่ไปเปิดรับบริจาคเนี่ยขออนุญาตเขาไหม
ขออนุญาตพ่อแม่น้องชมพู่ไหมนี่นะคะ
มอบเลย มอบแล้วพ่อ
แต่ถ้าเกิดทำอย่างนี้มันก็ถือว่ายังพออนุโลมได้
ถ้าเกิดว่าเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับไปถึงครอบครัว
หรือไปทำตามจุดประสงค์ในการเรียรัย

ก็คือว่าต้องขออนุญาตแม่น้องชมพู่ด้วย

ถ้าเกิดว่าคุณมีเจตนาดี เจตนาดีหมายความว่าเจตนาที่สุจริตโปร่งใส
นี่นะคะทนายก็เลยบอกว่าก็ให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
พาไปไหว้น้องชมพู่ที่โกรธหน่อยได้ไหม
เพราะว่าครบรอบหนึ่งปีนะคะ
กับแม่ของน้องชมพู่ก็พาทนายโนบิไป

ก็บอกกับน้องชมพู่ว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
ถ้าจับไม่ได้ก็ขอให้เวรกรรมตามทันคนร้ายด้วย
แล้วแม่ของน้องชมพู่บอกว่าเนี่ยค่ะจู่ก็ได้รับแจ้งว่า
วัวที่เลี้ยงไว้ในสวนที่อยู่ห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตร

นี่ฮะ นี่มันตายแล้ว อืม

นี่ครบหนึ่งปีที่ชมพู่วันนี้หายตัว
แต่คุณแม่บอกว่าจะทำบุญวันเสียชีวิตของลูกสาว
ก็คือสิบสองพฤษภาคมตามผลชนะสูตรของแพทย์
ที่บอกว่าเด็กน่าจะเสียชีวิตสิบสองพฤษภาคม

ส่วนในตัวนี้มันก็เป็นโคเนื้อวัวเนื้อขนาดเล็กนะครับ
นี่ฮะเป็นตัวเมียชื่อเจ้ามีสุขอายุห้าปี
ซื้อมาเลี้ยงเมื่อเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้วนะครับ
ซื้อมาสามหมื่นห้าพันบาท
ซื้อมาสองตัวนะฮะตัวละสามหมื่นห้าพันบาท

วัวที่ มันตายตัวนี้เนี่ย
ตำรวจสภกกตูมกับสัตวแพทย์ก็มาตรวจสอบนะครับ

ซึ่งมันอยู่ในใบมันสำปะหลังที่เป็นสารพิษ
ทำให้ท้องอืดแล้วมันก็ตายนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้รู้สึกวิตกกังวลนะครับ
เพราะว่าคุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูประจวบเหมาะกันมาก
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นใครที่ต้องการข่มขู่หรือเปล่า
มันจะใช่วัวแบบอยู่ดีไปกินใบมันสำปะหลัง
แล้วก็ โดนสารพิษแล้วตายหรือเปล่า
มีใครเอาไปให้มันกินเพื่อข่มขู่หรือเปล่าหรืออาจจะแค้นอะไรแม่
แค้นอะไรพ่อชมพู่ที่ทำอะไรแม่กับพ่อชมพู่ไม่ได้
แล้วมาลงที่วัวหรือเปล่าเหมือนกับตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วเสียชีวิต
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เลยบอกว่าก็กังวลใจนั่นแหละยอมรับนะครับ
ก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ก่อนน้องชมพู่จะหายตัวยี่สิบวันนะนะก่อนจะถึงวันที่หายตัวสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ย
วัวของนาแตก็เคยตายอย่างนี้เหมือนกัน
เป็นวัวของน้องชายของนาแตตายค่ะตายก่อนที่จะเกิดคดีชมพู่ประมาณยี่สิบวัน
ตายเนี่ยตายลักษณะไหนท้องอืดเหมือนกันอันนี้คือแม่แม่สันนิษฐานเบื้องต้นว่า
มันเหมือนท้องอืดเพราะท้องมันป่องดูเหมือนมันจะหลุดออกไปกินใบมัน
แต่กินนิดเดียวเองประมาณแค่สองสามยอดตามที่เราเห็นนะมัน
แม่คิดว่ามันไม่น่าถึงขั้นตายอืมเพราะมันไม่ใช่ว่าไม่เคยกินมันเคยกิน
ตอนที่แม่เอามาตอนแรกคือแม่ผูกผูกตรงใกล้บ้านแม่น่ะมันก็กินอยู่
ทำให้คิดว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ตายโดยธรรมชาติไม่ได้ตายด้วยอาหารเป็นพิษหรือท้องอืดหรืออะไรของมันเอง
คือต้องการข่มขู่อะไรไหมถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเกิดจากน้ำมือมนุษย์ทำให้มันตายนะ
เพราะวันนี้มันก็ครบรอบวันตายน้องอะไม่ใช่วันตายวันเกิดเหตุอะนะทำไมต้องตายวันนี้ล่ะ
แล้ววัวของแม่นี่มันใช้เวลาชักดิ้นชักงอตายไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำมันตายเร็วมาก
เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปซื้อของเพิ่มเติม
เพื่อเตรียมทำบุญให้กับลูกสาววันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะไปทำบุญที่วัดตอนเช้า
แล้วจะนำของทั้งหมดไปมอบให้กับ อำเภอดงหลวง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ต้องกักตัว
ในช่วงสถานการณ์โควิดต่อไปนะครับ ก็คุณแม่ก็บอกก็ตั้งใจดีนะครับ
วันนี้อาจจะมีเรื่องแย่เกิดขึ้นอยู่ดีวัวตายต้องไปโรงพัก
ลงบันทึกประจำวันอะไรพวกนี้นะครับแต่พรุ่งนี้ยังตั้งใจตามแผนเดิม
เป็นของที่ซื้อเอาไว้นะครับพรุ่งนี้จะเอาไป ทำบุญให้กับลูกสาว
ก็เป็นการมอบช่วยเหลือผู้ที่ต้องกักตัวในช่วงโควิด
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมครับพาไปที่บ้านลุงพลกันหน่อย

ใช่ค่ะ บ้านลุงพลเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะ คือวันนี้มีเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลังได้รับรายงานเรื่องของการปลูกสร้างที่ลุกล้ำเขตทางหลวง
โดยไม่ได้มีการขออนุญาตตามกฎหมายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบบอกว่ามีพื้นที่หน้าร้าน
สองหลังที่อยู่หน้าบ้านลุงพล
มีการปลูกสร้างด้วยการเทพื้นปูนแล้วมันก็ลุกล้ำเขตทางหลวงจริง
จากหน้าร้านไปขอบทางจราจรยาวห้าเมตร
ไม่มีการวางท่อตามแบบที่กฎหมายกำหนด
ไม่ได้มีการยื่นขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เจ้าของร้านที่ทำการเทปูนเขาบอกว่า
ก็ไม่รู้ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย
ตอนเทพื้นปูนคอนกรีตในบ้านปูนคอนกรีตมันเหลือ
ก็เลยเอามา เทด้านนอก ก็เลยคุยกัน ถึง คราวถึงคราวที่กำหนด
คุยกับเจ้าหน้าที่พูดคุยทำความ เข้าใจกันอยู่พักใหญ่ๆ เลยอะค่ะ ว่าต้อง ขยาย ถนน ใหม่
สุดท้ายเนี่ยก็มีการเอาเอกสารให้เซ็นรับทราบว่า
ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
แต่เจ้าของร้านไม่เซ็น
เจ้าของร้านบอกว่าขอแบบนี้ก็แล้วกัน
รับปากว่าภายในสิบห้าวันจะทุบหรือถอนออกให้หมด
ตรงส่วนที่มันผิดกฎหมายน่ะนี่นะคะ
ลุงพลก็มาช่วยคุยมาพูดคุยทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
นี่นะคะลุงพลก็บอกว่าแต่ขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรก็แล้วกัน
คุยอยู่แป๊บนึงลุงพลก็ขอแยกตัวออกไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้แจงเพื่อความเข้าใจตรงกันแบบนี้นะคะ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันถือว่ามีความผิด

มีโทษจำคุกด้วยนะจำคุกไม่เกินสามปี
แต่เจ้าหน้าที่ไม่อยากดำเนินการอะไรถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวรอดูสิบห้าวันก็แล้วกัน
ว่าจะแก้ไขตามที่รับปากเอาไว้หรือเปล่านะคะ

ก็เพียงแต่ว่าต้องทำตามระเบียบก็คือใส่ท่อแล้วก็เทคอนกรีต
ให้ไปเชื่อมกับร้านก็ไม่เป็นไร ก็แค่นั้นฮะ
แต่ว่าชาวบ้านไม่ได้ขออนุญาตเฉย

ถ้าชาวบ้านสะดวกที่จะมาขออนุญาต
ก็ให้เข้ามาติดต่อที่หน่วยการทาง

จุดที่เทปูนออกไปแล้วมันไปลุกล้ำที่ของทางหลวงอะนะคะ ครับ
ก็บอกว่าก็ไม่รู้จริงไม่รู้กฎหมาย

ปูนมันเหลือก็เลยเทปูนไปแบบนี้เลย
คือมันต้องมีระยะที่จะเว้นวักเข้าไปด้วย

ใช่ไหมคือคุณจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายมันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะ นี่ถ้าเขาไม่มาเจอก็ ก็จะทำยังไงใช่ไหม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่สภ.
ตูมเนี่ยสพกกตูมมันมีคดีหนึ่งนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปแจ้งความหมิ่นประมาทนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเอาไว้ นะตอนที่ลุงพลบอกว่าเอ๊ะใครเอาเครื่องดักฟังมาใส่ไว้ในรถกระบะของผม ค่ะ
นะครับวันนี้ทนายโนบินะครับ ก็เลยไปพบตำรวจนะครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยจะแจ้งความคืบหน้าการตรวจสอบเจ้าของซิมในเครื่องดักฟัง
ลุงพลบอกอยากจะรู้เหลือเกินใครมาดักฟังผมแล้วตอนนั้นเหมือนกับ
มันพาดพิงไปถึงคนต้องสงสัยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
หมอปลาเพื่อความสบายใจบอกถ้างั้นแจ้งความให้ตำรวจตรวจสอบกันแล้วกัน
เดี๋ยวจะมีคนมาสงสัยผมตำรวจบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบ ไปยังซิม
รู้เจ้าของซิมเนี่ยเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งนะฮะที่ได้กล่องดำเนี่ยนะครับ
และรู้ชื่อพร้อมกับอายุการใช้งานของซิมเรียบร้อยแล้ว
ทนายโนบิบอกว่าตอนนี้รู้ชื่อเจ้าของซิมแล้ว
เดี๋ยวรอเอกสารยืนยันจากค่ายมือถือเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จดทะเบียนในชื่อของคุณสุพัตรา
แต่นามสกุลเนี่ยผมขอสงวนไว้ก่อนนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสุภัตตาฟังอยู่นะครับ ก็อยากจะให้ออกมาชี้แจงนิดนึงว่า เบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวเนี่ย

มีใครนะครับว่าจ้างให้คุณมาจดทะเบียนไหม
แล้วอุปกรณ์ดังกล่าวมันขึ้นมาอยู่บนรถได้ยังไง
มันถึงมีกรณีการพาดพิงกันไปพาดพิงกันมา
สอบสวนเพิ่มเติมต่อไปนะครับว่าเป็นเจ้าของซิมจริงหรือเปล่า
เป็นเจ้าของซิมแล้วเนี่ยไปอยู่ตรงนั้น
ไป ถูกดักไปดักฟังเขาหรือว่าเขาบอกว่ามีใครมาดักฟังไปถูกแอบอ้างอะไรก็ตรวจสอบกันต่อไป
ทีนี้ค่ะหมอปลาค่ะหมอปลาก็บอกว่าไอ้คดีเนี้ยไอ้เรื่องเครื่องดักฟังอะไรเนี่ยนะครับ
มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหมอปลากับลุงพลป้าแตนมันก็จะไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมนะหมอปลาบอกนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมาขอโทษอะไรก็ตามเนี่ยหมอปลาบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วอะฟังเสียงหมอปลาดูค่ะ
ก็กล่องดำมันก็คือตัวเดียวกันที่ที่มันมีซิมการ์ดตัวนี้ที่เขาอ้างว่าเป็นเครื่องดักฟังไง เราก็อยากรู้มากผมอยากรู้มากเลย
เพราะนิสัยผมไม่ได้ขนาดต้องไปดักฟังอยู่แล้วไม่รู้จะดักฟังไปเพื่ออะไร
กล่าวอ้างว่าผมเอาเครื่องดักฟังไปวางเนี่ยผมว่ามันทุเลศนะ
ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเราก็เห็นพฤติกรรมข้อต่างเขาไม่เคยยอมรับผิดอะไรแม้แต่อย่างเดียว
ผมคิดว่า มันยากที่บุคคลคนนั้นเขาจะมาขอโทษ นะแต่ผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เร็วเลยมาเปิดเผยเลยว่าไอ้เครื่องดักฟังเนี่ยมันเป็นของใคร
นะไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันเงียบแบบนี้นะผมก็ยังภาวนานะว่า
พรุ่งนี้มาลืนนี้ออกมาชี้แจงเลยเครื่องดักฟังแท้จริงมันคือของใครครับ
นี่นะคะทีมข่าวก็เลยถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่นะคะ
หมอปลาก็บอกว่าก็เชื่อว่าตำรวจก็คงทำงานอย่างหนัก
แล้วก็ยังหวังว่าตำรวจน่าจะจับคนร้ายได้ค่ะ
ก็คือการที่นำบุคคลต่างที่อยู่ในแวดล้อมคดีเนี่ยไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ใช่ค่ะแล้วอย่างที่เมื่อวานนี้เรารายงานไปอะค่ะคาดว่าจะมีการยื่นสำนวนต่ออัยการภายในเดือนนี้ ครับ